กลับมาออนทัวร์ค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นนานาชาติกันต่อนะคะ
โดยในช่วงนี้เราเดินทางมาในย่านสุขุมวิททองหล่อซอยเก้า
ที่เจ้าของร้านชาวฮ่องกงที่หลงรักประเทศไทย
ได้นำประสบการณ์และความรู้ด้านบะหมี่จากฮ่องกงบ้านเกิด
มาปรุงแต่งให้ชาวไทยได้ลิ้มลองกันถึงที่เรื่องราวจะ
น่าสนใจยังไงตามคุณน็อตไปสืบสาวเรื่องเส้นพร้อมกันเลย
การเดินทางออนทัวร์ร้านเมนูเส้นอนาชาติของเรานะครับ

นำมารังสรรค์เป็นเมนูพื้นเมืองที่ถูกอกถูกใจคนฮ่องกงมาช้านาน
วันนี้ครับได้นำมาเสิร์ฟถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับ มิสเตอร์โดโน.

แหวกแหวก ใช่ครับ ถูกต้อง

งั้นเราจะไปแบบสองภาษาไบเลนโก้ไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะ
ชื่อร้านนี่ออกเสียงยังไง
กุกฟ้าหยินชื่อจริงๆเกียกวย

ทำนะครับทำยังไงครับผม ในการทำ

คุณโดนัลยินดีเผยสูตรลับให้กับแฟนชาวเล่าเส้นเป็นเรื่องทุกคน

โดยคุณโดนัลนะคะเลือกใช้แป้งโฮลวีตที่นำเข้าจากประเทศแคนาดา
เพราะแป้งโฮวิดเนี่ยทำมาจากเมล็ดข้าวสาลีที่ไม่ขัดสี
จึงทำให้มีโปรตีนสูงแล้วก็นำมาผสมกับไข่เป็ดเกลือแล้วก็น้ำด่างค่ะ
เมื่อผ่านกรรมวิธีที่คุณโดนัลได้ถ่ายทอดให้เราฟังแล้ว
ก็ถึงขั้นตอนการนำมารีดให้เป็นแผ่นบางและตัดเป็นเส้นบะหมี่
ก่อนจะนำมาตัดแบ่งให้ได้ก้อนละเจ็ดสิบกรัม
ซึ่งเป็นปริมาณที่เหมาะสมกับบะหมี่หนึ่งชามนั่นเองค่ะ
เข้ามาในครัวนะครับเรามาดูวิธีการทำ
แล้วก็ส่วนผสมของวันท่านหมี่กันดีกว่า

มีหมูสับ หมูสับ

หมูสับก็มี มันหมู

เห็นเกี้ยวชิ้นเล็กแบบนี้แต่มีส่วนผสมเยอะกว่าเกี้ยวกุ้งที่เคยเจอในบ้านเราอีกนะคะ
โดยเกี้ยวหนึ่งตัวจะประกอบไปด้วยเกี้ยวแผ่นบางและเหนียวนุ่ม

ตัวไส้นะคะก็จะมีหมูสับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันหมู สามสิบ
กุ้งทะเลและปลาตาเดียวแห้ง

แล้วก็มีไข่กุ้งที่นำเข้าจากมณฑลกวางโจ
และไข่กุ้งนั้นก็เพื่อให้เกี้ยวมีรสชาติที่หอม

ก็เพราะมีเกี้ยวสูตรฮ่องกงที่อร่อยแบบต้นตำรับแท้แบบนี้
มีน่าล่ะคะลูกค้าที่ทานของที่ร้านนี้ถึงต่างตกหลุมรักไปตามกันเลย
ว่างๆก็ลองมาชิมกันดูนะคะ

โอเคในน้ำซุปนี่ใส่อะไรบ้าง
น้ำซุปสีทองสวยงามนะครับผม
ชิมซุปแล้วเนี่ยซุปมันรสชาติเบาเลย
แต่มีกลิ่นหอมของเครื่องเทศที่อยู่ข้างใน
มาดูน้ำซุปในสไตล์ฮ่องกงกันบ้างค่ะ

ใส่ทั้งปลาตาเดียวสดน้ำหนักสองกิโลกรัม
นำไปย่างจนแห้งเพื่อรีดเอาน้ำในตัวปลาออกให้หมด
วิธีการนี้ก็เพื่อลดกลิ่นคาวของปลานั่นเอง

จะทำให้มีกลิ่นหอมมากขึ้น

และขาตั้งอีกสามกิโลกรัม
นอกจากนี้ก็ยังมีสมุนไพรจำพวกพริกไทย

สมรวมกับน้ำสต๊อกสูตรพิเศษของที่ร้านอีกหน่อย
แล้วตั้งไฟเคี่ยวนานถึงสามชั่วโมง

มีกลิ่นหอมพิเศษตามสไตล์ฮ่องกงแท้แล้วล่ะค่ะ

ต้องมีอะไรบ้างในการทำวอนทันหมี่

อันนี้ที่เราเห็นตรงนี้เลยนี่คือส่วนผสมในน้ำซุป
ในนี้ก็จะมีไข่กุ้งแห้ง

น้ำซอสอะไรครับ อ่าฮะ So so this is the the seasoning. Um, so the seasoning and also the the น้ำมันน้ำมันหมู น้ำมันหมู
ผมว่าเดี๋ยวผมให้พี่โดโน่เนี่ยทำให้ผมสักจานหนึ่ง

ทราบสูตรเด็ดเคล็ดลับของเมนูหวานทันหมิ่นกันไปแล้ว
ช่วงหน้ากลับมาพิสูจน์รสชาติความอร่อยกันต่อ

ค่ะ